คุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อย คือนักเรียนในห้องนี้ถ่ายคลิปเอาไว้
ถ่ายคลิปเอาไว้พฤติกรรมแบบนี้
แต่คุณครูเขาบอกว่าเป็นการเห็นนักเรียนจะล้มแล้วเข้าไปประคอง

อืม อืม อ่า

กำลังจะหาอยู่ว่าจังหวะไหน

ที่คือที่คุณครูบอกว่าประคองประคอง

เอาคลิปนี้นักเรียนแอบถ่ายเอาไว้ เป็นครูหัวหน้าฝ่ายกิจ
การนักเรียนนะลงโทษนักเรียนชายชั้นม สอง ด้วยการกระชากคอตบเด็กสองครั้งแล้วฟันศอกซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งท่ามกลางสายตาของนักเรียนที่ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่คิดเห็นนั่นครูฉันใช่ไหม นะครับครูฉันทำแรงเกินกว่าเหตุหรือเปล่านี้
นักเรียนเขาบอกนะ ผู้สื่อข่าวนะครับถามไปเลยที่สำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษามัธยมศึกษาหนองคายครับได้รับคำตอบว่า
ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้หลังจากทราบเรื่องจากผู้สื่อข่าวก็ได้ประสานไป
ยังผู้บริหารโรงเรียนแล้ว เบื้องต้นคุณครูในคลิปชี้แจงบอกว่า
บ่ายสองวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานักเรียนชั้นมสองกับมสี่ทะเลาะกัน
เขาก็เลยเข้าไประงับเหตุ พอไปถึงก็สอบถามนักเรียนทั้งสองคน
แต่นักเรียนไม่ตอบแล้วยกมือกวนครูคล้ายว่าไม่คุยไม่คุย
แล้วก็พยายามจะเดินหนีด้วยเขาก็เลยดึงตัวเด็กกลับมาเพื่อจะสอบถาม
แต่เด็กล้มเขาก็เลยเข้าไปประคองครับสงสัยถ่ายไม่ได้ละมั้งจังหวะนั้นน่ะ
พอเด็กลุกขึ้นมาก็เดินหนีไปเลย สำหรับกรณีนี้สพมหนองคายนะครับ
เร่งรัดให้โรงเรียนชี้แจงครับต้องชี้แจงจังหวะไหนครับ
ที่จะที่จะเข้าไปประคองอะนะครับ จะสอบสวนอย่างเร่งด่วนเพราะว่าคำชี้แจงของคุณครู
กับคลิปที่มันออกมามันขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงครับ